ดีใจโอไมคอนโอมิคอนมาแล้วดีใจเว้ย

เลทุกอย่างนะพอมันสูงสุดปุ๊บนะมันเป็นไง

ดวงการเมืองในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า

ตามสไตล์โหรฟันธง

สวัสดีครับบรรดาสมาชิกไทยรัฐ
ผมคิดถึงพี่มาก เด็กปากหวา
เราไม่ได้เจอกันกี่ปีครับพี่รัก ก็ไปดู

ซะเกือบตายน่ะนายกคนต่อไปเป็นใคร

สกุลจากเลขานิเทศเป็นราชศรี

วันนี้ขอคุยกับพี่รักราชสีห์ทุก เรื่อง ได้

วันนี้มาที่บ้านราชสีห์ผมไม่เคยมาเลย นี่คือครั้งแรกที่เปิดให้รายกา
เอางี้ถ้าเป็นสื่อนะว่าจะเป็นรายการตีท้ายครัวรายการต่างๆที่ขอติดต่อมา บ้านส่วนตัวขออภัยนะครับ
ไม่รังเกียจหรอกไม่อยากให้ใคร มาสัมภาษณ์ อ่า

เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็รู้จักกันมานานแล้วไทยรัฐอะมันอาจารย์จะไปทิ้งเขาได้ไงใช่ไหม
ไทยรัฐจะมีต้องความต้องการในสิ่งใดๆนะไทยรัฐมีคุณูปการนะก็อะไรคงจะรู้ก็ยินดียินดียินดีเลย

เรารู้จักโควิด สิบเก้า เมื่อประมาณปี หกสอง ปลายปี แล้วก็เข้าประเทศไทยจริงๆ ปี หกสาม ต้นปีรายแรกของประเทศไทย อืม
จนกระทั่งบัดนี้มันวิวัฒน์มาเป็นโอมิครอนแล้วพี่รัก ตามดวงมันสามารถบอกอะไรเกี่ยวกับสัญลักษณ์ของโรคระบาดที่มันกลายพันธุ์ อืม
กลืนกินชีวิตคนไปมากๆไหมครับ?
บัดนี้นะ ถ้าดูจากในทางโหราศาสตร์เนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนกรกฎาคม
แล้วมีติ่งอยู่ในช่วงเดือนธันวาคมปีหกห้าไปจนถึงเมษาของปีหกหก
ดาวมุติยูหรือยูเรนัสคือดาวแห่งความตายเนี่ยโคจรจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ
ทับดวงชะตาโลกทับดวงชะตาเมืองตอนแรกนะพูดตรงนั้นเลยพี่ก็รู้สึกว่า
มุติยูเข้าทัพชะตาเมืองไทยเนี่ยมันแปลว่ามีเกณฑ์การสูญเสีย
มันมีเกณฑ์การเกิดโรคระบาดมันมีเกณฑ์การอุบัติเหตุใหญ่หรือว่าเกิดภัยพิบัติ
ปีห้าเก้าคนไทยทั้งแผ่นดินสูญเสียแล้วถูกต้องไหม ใช่
เราก็วางใจว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะมีอะไรแล้ว มันดันมีไง ครับ

สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หกสิบสาม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมาสองปีแล้ว คิดว่าเดี๋ยวมันพอมันจะเข้าปีที่สามเนี่ย ใช่
มันจะต้องจบ คือมันต้องจบตามมุตยูที่อยู่ในราศีเมษ
คือเจ็ดกรกฎาคมดาวมุตยูจะโคจรพ้นดวงชะตาราศีเมษชึบจังหวะที่หนึ่ง
แล้วย้อนกลับมาไอ้ตรงช่วงที่เจ็ดกรกฎาคมจนถึงวันที่ สามสิบพฤศจิกายนของปีหกห้าเนี่ย
ปลอดโปร่ง มันต้องเบาขึ้นมันต้องสบายใจขึ้นเพราะดาวแห่งความตายมันไปแล้ว
แต่มันยังมีความอาลัยอาวรณ์ มันย้อนกลับมาอีกวันที่หนึ่งธันวาคมทุกปีหกห้า
มันมาทับชะตาเมืองมันถอยหลังกลับมาอีกแล้วมันอยู่ไปจนถึงประมาณวันที่เจ็ดที่
แปดมั้งเดือนเมษายนปีหกหกแล้วมันก็จะไปแล้วคราวนี้ไม่กลับมาแล้ว
เพราะฉะนั้นนี่คือจุดจบที่เลถามว่า ไวรัสโคโรนา หรือโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยอืม
มันจะจบเมื่อไหร่ก็จบตามที่อธิบายสาธยายไปทั้งหมดตามดาวมฤตยูนั่นแหละ
เป็นการพยากรณ์พยากรณ์ตามหลักว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างไรก็ต้องถึงเวลาจบของโควิด สิบเก้า หรือโคโรนา สิบเก้า

แต่ตอนนี้เมื่อกี้นี่มันมีอยู่คำหนึ่ง โอไมคอนหรือโอมิคอนใช่ไหม

ที่เลถาม พอมันเกิดโอไมครอนหรือโอมิครอนเลคิดว่าคนอย่างรัฐราชสีห์เนี่ย

ที่มันเกิดปรากฏการณ์ในช่วงลอยต่อลอยส่งท้ายของปีสองพันหกสิบสี่เนี่ย

แรกจะรู้สึกดีใจเพราะว่ามันทำให้คนกลัวขึ้น
ไม่ใช่ดีใจถูกรู้สึกดีใจโอไมคอนโอมิคอนมาแล้วดีใจเว้ย
เพราะอะไรมึงสูงสุดแล้วใช่ไหม
ที่ผ่านมาเนี่ยมันยังไม่สูงสุด นี่คือพัฒนาการสูงสุดแล้วเนี่ย
เลทุกอย่างนะพอมันสูงสุดปุ๊บนะมันเป็นไง
มันจะลง มันจะลง พอสูงสุดปุ๊บมันจะลง
ไอ้ที่น่ากลัวที่สุดคือที่มันยังไม่สูงสุดนี่แหละ

แต่มันพัฒนาสายพันธุไปจนถึงสูงสุดเมื่อไหร่นะ

ไม่กลัวหน้าแตกใช่ไหม โอ้โห

ไม่มีไม่มีประสบการณ์ไม่มีความคิดความรู้อะไรเลยบ้างเลยเหรอ?

แต่ถ้าเกิดว่ามันจะโลกนี้
ครูบาอาจารย์เทพเทวาอาจารย์

ก็ทำให้สิ่งที่ทายเนี่ยมันไม่ถูกต้อง
แต่ข้าได้อ้างอิงตามหลักดวงดาวที่ถูกต้อง

ตามนี้ดินี่คือความหมายอย่างนี้
รัฐบาลขยายเพดานหนี้กันจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์

เรื่องของเอ่อเขาเรียกอะไรนะ

มันจะเกิดเรื่องของตลาดเงินตลาดทุน
ที่แปรปวนผันผวน

เป็นของลวง ข้าวปลาสิของจริง

วิกฤต วิกฤตหมดแล้วฮะ ยุโรป ล้มกระดานดิ ล้มกระดาน ล้มกระดานมาตรการเงินเงิน มั่นใจได้มากหลังจากไอ้ดาวมฤตยูนะฟังให้ดีนะ ทั่วโลก
เลย ดาวมุตยูเนี่ยยูเรนัสเนี่ยในโห
ศาสตร์แปลว่า change แน่นอนแต่ก่อนเนี่ยเราพูดกันถึงเรื่องของ ธนาคาร
กลางของโลก เฟด เราพูดถึงเรื่องของค่าเงิน ดอลลาร์ค่าเงินยูโร ใช่ อืม

หลังจากสามสิบมีนาคมปีหกห้า
เป็นต้นไป มันจะมีการล้างระบบกัน
ไม่ได้ยืนยันนะ แต่มันน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
ที่รัฐบาลกลางของทุกประเทศมาคุยกัน
กลายเป็นหนี้อะไรต่างๆสารพัดเนี่ยล้มมันให้หมดมัน
มันต้องมีอะไรบางอย่างอย่าไปกลัวมันโถ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงการเมืองจะเป็นยังไงบ้างครับ?
ดวงการเมืองในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปลี่ยน

เมื่อ วันที่สิบหรือยี่สิบกันยายนปีสองพัน
ดาวราหูซึ่งเป็นตัวแทนของนักการเมือง

ดาราบันเทิงนักร้องนักดนตรีมายาผับเทคบอลบาร์

โคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เรียกว่าเสื่อมคือเป็นนิด
ราหูยกจากราศีมิถุนเข้าราศีพฤศพมีตำแหน่งเป็นนิจ
นิดนอนหนูสละอีจอจานจอจานกรันนิจจะแปลว่า
มืด ดับอับแสง มืดมนอนทการ ดับ
เพราะฉะนั้นที่ผ่านมา
ระยะเวลาหนึ่งปีถึงหนึ่งปีครึ่งหรือสองปีเนี่ย
วงการทางการเมืองแทบจะไม่มีการเลือกตั้ง
ทั้งที่ครบวาระในทุกส่วนฝ่าย
นักการเมืองที่เคยมีอำนาจมากมาย
แทบไม่เหลือใครมีอำนาจนอกจากท่านนายกคนเดียว
เจอมออะไรเข้าไปสารพัดมอถูกต้องไหมเออสาม
เรื่องราวของ บาดารานักแสดง
ซึ่งไม่เคยขาดงานละครงานอีเวนต์นู่นนี่นั่น
ดับสนิทแม้กระทั่งจอยังดับละครก็ถ่ายไม่ได้ใช่
นักร้องนักดนตรีเล่นคอนเสิร์ตไม่ได้
จนกระทั่งบัตรนี้ถ้าเกิดจะเปิดใหม่
ที่เป็นคาราโอเกะหรือจะเป็นร้านอะไรต่างๆเล้าเลอต่างนะ
คนที่เคยทำงานในที่เหล่านี้บัตรนี้หมดอายุแล้ว

เพราะฉะนั้นที่มันดับมันดับสิ้นสุด

หลังจากนั้นมันเปลี่ยนเมื่อดาวราหูเปลี่ยนจากความดับ
ปีเสือก็จริงที่เขาว่ากันตามปีขาน เสือไม่มีฤทธิ์เลย

เลย เสือหายต่อมเข้าป่าไปไหนก็ไม่รู้
มีพญานาคโผล่มาดังคนจะขึ้นถ้ำไปกราบไปไหว้
แล้วกับเกิดปรากฏการณ์ลาหูคนจะไปไหว้จะบูชา
จะสักการะลาหูกันทั่วฟ้าเมืองไทยเพราะลาหูท่านจะพ้นจากความมืดมนต์
อนธการหมดกำลังออกจากป่ามาสู่กรุงมามีกำลัง
หลังวันที่สามสิบมีนาคมวันที่สามสิบมีนาคม
ราหูท่านพ้นจากสภาพนิดแปลว่ามืดสนิทมาเป็นสว่างเจิดจรัส
ทอแสงประกายออกจากตัวท่านในวันที่สามสิบมีนาคม
เป็นต้นไปมีตำแหน่งเป็นเทวีโชคต้องฉลกผู้หญิงจะเป็นใหญ่
สตรีจะมีอำนาจที่เกรียงไกล จาก สามสิบ มีนาคมเป็นต้นไป ฟันธง
หลายหมอดูบอกว่า สามสิบ มีนานี่เป็นหัวเรี่ยวหัวต่อของการเมืองไทย
แน่นอนเพราะราหูเป็นตัวแทนการเมืองได้ไง
อาจารย์ถึงบอกไงมันจะเกิดจุดเปลี่ยนแปลง
เพราะฉะนั้นเลจะมาถามพี่ว่าเลือกตั้งเมื่อไหร่อะไรยังไง

ถ้า มันจะมีการยุบสภาและมีการเลือกตั้งใหม่ สิงหากันยา
มันจะต้องเกิดตั้งแต่สิงหากันยาเป็นต้นไป

เลก็รู้นี่นะผู้ว่ากทมและยัง มีอสก และยังมีระดับจังหวัดอีกจัง นะ ใช่ ใช่ ใช่
แล้วยังมีเลือกตั้งใหญ่มันมันมีสิทธิ์เป็นไปได้หมดเลย

เราจะมีการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิงหากันยาตุลา

ตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไป
นี่คือครั้งแรกที่พูด

มันจะทำให้เกิดสิ่งใหม่เกิดขึ้น
แล้วที่สำคัญคือดาวพฤษฎีท่านก็โคจรอยู่ในเรือนที่ดี

ดังนั้นการก่อเกิดในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้
มันจะส่งผลดีต่อประเทศไทย
มันต้องเกิดการเชนคือเปลี่ยนแปลง
เพราะลาหูท่านย้ายตั้งแต่สามสิบมีนาคม

หลังจากมีเลือกตั้งนะครับปี สองพันห้า
ปลายปีน่ะเรียกเรียกกันอย่างนั้นสะดวกปากกว่า
นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคนต่อไปจะเป็นใครฮะ

เป็นคนเก่าไม่ใช่แปลว่านายกคนเก่า
เป็นคนเก่าแปลว่าคนที่เรารู้กันอยู่แล้ว

ตามดวงมันบอกได้ไหมฮะสูงต่ำดำขาวอายุเท่าไหร่

เข้าสู่ราศีเมษเป็นเทวีโชค
ต้องฉลกสตรีจะเป็นใหญ่
สตรีจะมีอำนาจในการขับเคลื่อนในความเป็นไป
จะเป็นใหญ่โดดเด่นและชัดเจน
เราจะเห็นว่าเดี๋ยวจะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากทม ตอนนี้ก็เอากันไป ใช่ ใช่
รอดูเดือนสุดท้ายก่อนวันเลือกตั้งหรือสิบห้าวันสุดท้าย

ย้ำอีกทีผู้นำของประเทศไทยคนต่อไปต้องเป็นสตรีหรือมีสตรีเป็น backup ต้องเป็นต้องมีสตรีเป็น backup
หรือ เคย เป็นคนมีอำนาจอยู่ในแวดวงนี้มาก่อน
การเปลี่ยนแปลงในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยมันจะเกิดบนภาวะการที่น่ากลัว
น่ากลัวคืออะไรป่ะ น่ากลัวที่ทำนายไม่ได้
น่ากลัวที่ทำนายไม่ได้แปลว่าพูดตรงไม่ได้

ในเวลานี้ดาวมุตยูโคจรยกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่เจ็ดกรกฎาคมหนึ่งธันวาคมย้อนหลังกลับมา
และอยู่ตั้งแต่เดือนธันวาคมทั้งเดือนของปีหกห้าไปจนถึงเดือนเมษายนต้นเดือนของปีหกหก
ในขณะที่ราหูก็อยู่ราศีเมษอยู่ มุตยูคือความตาย ความตายมันจะมาเยือนความเปลี่ยนแปลงเพราะนั้นเนี่ยมันตีความได้สองอย่างหนึ่ง
ถ้ามันมีคนบางคน เคยมีอำนาจเข้าไปสู่กระบวนการอำนาจในเชิงการต่อไม้ มันอาจจะมีอายุของเวลาในการครองอำนาจทั้งอำนาจในอายุและอายุโดยอายุไขสั้น
เหมือนกับสมัยจอมพลสฤษดิ์ธน รัตน์ ที่ครองตำแหน่งนายกมาถึงหกปี ทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่หนึ่งเมื่อปีสองพันสี่ถึงสองพันเก้าถูกต้องไหม อ่า อ่า ใช่ ใช่
ในเวลาของการต่อแผนนั่นนะแกก็ไม่แกก็อยู่รอดไม่ยาวไกลนะแกก็ไปฉับพลันเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้รอยต่อของการต่อไม้จากอำนาจเดิมโดยคนเดิมเนี่ยอันตรายยิ่งนักต้องตรวจสอบดูแลสุขภาพให้ดี
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในทัศนะดวงดาวของรักราชสีห์นะฮะ วงการดาราเป็นไงบ้าง
ทายอย่างหนึ่งว่าวงการบันเทิงเนี่ย
มันไม่มีอะไรแย่กว่านี้อีกแล้ว จริง
จะโด่งดังจะมีโอกาสจะเชนจะเปลี่ยนแปลงคึกคักก็แล้วกัน มันเหมือนกับการเก็บเก็บกดเอาไว้ปิดกั้นเอาไว้ อ่า
แล้วก็มาระเบิดแล้วมันก็จะยิ่งระเบิดมากขึ้นเมื่อเลยเดือนมีนาคมเป็นต้นไป
พอเดือนมีนาคมราหูเป็นเทวีโชคเนี่ยมันโดดเด่นใช่ไหมบันเทิงมันมาพร้อมกับการเมืองเพราะนั้นมันก็หนีไม่พ้นละอ่า
เดี๋ยวเวลาถึงเวลาหนึ่งพวกเขาก็จัดงานใช่ไหมนู่นนี่นั่นพวกดาราก็ต้องไปออกไปโชว์ตัว
นักร้องนักแสดงนักดนตรีก็ต้องไปเล่นต่างๆเพราะนั้นเห็นไหม มันจะไปหนีเลือกตั้งได้ไงปี
หกห้ามันก็ต้องมีเกณฑ์การเลือกตั้งถ้ามันสภาพอย่างนี้มันเกิดเนี่ยเพราะวงการบันเทิงมันคึกคักแล้วที่สำคัญคือ ผู้หญิงคนไหนนะ ที่ผ่านมาเลิกกับแฟนที่เป็นดารานะอ๋อ
จะได้แฟนใหม่รวย นะ มั่งคั่ง ทุกคน ดาราคนไหนก็ตามทีที่เคยคบกับคนหนึ่ง มาหลายปีสาม ปีห้าปีเจ็ดปีเลิกในปีที่ผ่านมาสองปีที่ผ่านมาปีหกห้า เบลล่ารานีเหรอ อ๋ อ

คู่ใหม่คนใหม่และสดใสกว่าเดิมฟันทง
ช่วงสุดท้ายผมชวนลักษณ์ราชสีห์ฟันธงอีกหนึ่งเรื่องใหญ่ กับข้อเสนอการนำธุรกิจสีเทาขึ้นมาบนดินจะมีสิทธิ์ไหม ไปฟังคำตอบพร้อมๆกัน
พูดถึงดาวพุทธคือคอมมินิเคตในเรื่องดังกล่าวนี้
ดาวพุทธดาวราหูดาวสุกเนี่ยในดวงชะตาเมืองเป็นวินาศแก่ดวงชะตาเมือง
แปลว่าเมืองนี้มันกดไว้ซึ่งสิ่งเหล่านี้ให้มาเปิดเผยแบบถูกกฎหมาย
แบบเอิกกระเริกมีกฎหมายที่อยู่ในพานรองรับไม่ได้

อยากจะให้มันอิสระไปเลยเพราะมันก็แอบทำมาตั้งนานแล้ว
เอาพูดตามตรงแต่ในทางดวงเมืองที่มันปรากฏ
ก็เหมือนดวงเมืองที่คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศนี้
ได้ยืนยงจีรังยั่งยืนคือทหารหรือตำรวจเท่านั้น
เพราะเขาวางดาวอังคารนำหน้าชะตาเมือง
และประเทศนี้อยู่ลักษณะราศีเมษมีดาวอาทิตย์คือกษัตรากุมกับชะตาเมือง
แผ่นดินนี้จึงมีกษัตริย์ไปยาวไกล
ชั่วเท่าที่เมืองนี้จะคงอยู่
ไม่ได้พูดเพราะชอบไม่ชอบ

ดาวศุกร์ดาวพุทธโลกีกามเนี่ย

เขาวางดาวดังกล่าว ให้เป็นวินาศต่อชะตาเมือง
วินาศแปลว่าปกปิดซ่อนลับซ่อนเล้น

เมื่อกี้ตอบไงว่าดาวสุกเป็นมหาอุดในราศีมีน

ร่วมกับลาหูมันรุ่งโรดมายาวนานแล้ว
นี่เห็นเราพูดแล้วตลกนะเราพูดเพื่อเห็นใจนะครับ
อยากให้ขึ้นมามีคุณภาพ แต่ว่าดวงเมืองมันเป็นแบบนั้นไม่ได้ เฮ้ย

การจะมีคุณธรรมหรือไม่มีคุณธรรมของคนเนี่ย
มันขึ้นอยู่กับพฤติการพฤติกรรมเลย
จริงไอ้คนที่ทำบุญกับพระแล้วก็ไปถวายสังฆทานตักบาทเนี่ย
อาจจะเป็นคนทำงานคาเฟ่มากที่สุดเลยก็ได้

พูดตรงว่าด้วยความที่เข้าใจชีวิตคนมากมายนะ
มันไม่ใช่จะทำให้คนชั่วคนเลวคนดีเลยเนี่ย ครับ

เราผมเองไม่ได้รังเกียจ หรือไม่ได้ว่าเลย
ว่าอาชีพการพนันเป็นเลวทรามบัดซบอาชีพขายบริการเป็นสิ่งที่ชั่ว
ไม่เลย มันเป็นวิถีปกติใคร
ใครจะเป็นอะไรเมื่อบรรลุนิติภาวะแล้วตามกาล
ใช่ไหมมันก็เอาเถิด ตาม ปรารถนาป้องกันดูแลตัวเองอืม อืมอืม

แต่ประเด็นสำคัญคือในขณะที่ที่อยากจะเอามันมาอยู่ข้างบนเนี่ย
มันจะมันดวงเมืองมันวางไว้ให้ทำไม่ได้